วันนี้เนี่ยในโลกโซเชียล

แล้วก็ถูกติดไว้ที่หน้าอกเป็นเหมือนสก๊อตเทป

แล้วคนที่โพสต์ก็คือคาดว่าเป็นคุณแม่
พอเจอผู้ปกครองเจอแม่ก็วิ่งไปหาแล้วก็บอกเนี่ย
เพื่อนไม่คุยด้วยเลยโดนทำโทษ อายเพื่อนติดไว้แบบนี้ อายเพื่อนเหรอ
ไปติดไว้แบบนี้เหมือนกับเป็นการประจานเด็ก
ว่าผู้ปกครองเด็กไม่ยอมจ่ายค่าเทอม
แต่ความรู้สึกเนี่ยเด็กเขาเสียความรู้สึก
มันติดอยู่ในใจของเด็กตลอดนะ

โอ้โหคุณผู้ชมเราก็เลยตรวจสอบให้เรื่องนี้ค่ะ
แล้วก็ระบุข้อความเอาไว้แบบนี้ค่ะว่า
เนี่ยมีสก๊อตเทปที่หน้าอกเสื้อ

ยังไม่ได้ชำระค่าเทอมเจ็ดร้อยบาท
ค้างค่าเทอมทำลูกขนาดนี้
ลูกถูกประจานถูกล้อจากเพื่อนในห้อง

คุณครูโรงเรียนลาออกไปซะไม่ต้องเป็นครูหรอก
พ่อของลูกไม่รับผิดชอบอะไร
บอกว่าอย่าไปถือสาอะไรคุณครูเลย
เดี๋ยวจะตามไปจ่ายเองบอกครูไว้แล้ว
แต่เพิ่งมาเห็นสภาพลูกวันนี้
ความไร้เดียงสาของเด็กวิ่งมาบอกว่า
แม่ไม่มีใครคุยกับหนูเลย
แม่ดูหนูถูกลงโทษ

ถูกเพื่อนล้อเพื่อนไม่คุยด้วย
คุณแม่ท่านนี้ก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะว่า

ตัวพ่อที่เป็นอดีตสามีเนี่ยจะจ่ายค่าเล่าเรียนลูก
จนกระทั่งมาเกิดการประจานแบบนี้ซะก่อน

ตอนนี้ลบเรื่องราวเหล่านี้ออกไปแล้วนะคะ

แต่ว่าช่วงที่โพสต์เนี่ยคนไปแสดงความคิดเห็นเยอะเลย
แน่นอนสงสารเด็กอะค่ะ
ทำไมคุณครูต้องทำขนาดนี้นะคะ

มันเป็นการดูหมินศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์
มันละเมิดสิทธิของเด็กอย่างร้ายแรงด้วยนะ

แล้วตอนนี้ก็มีเพจเฟซบุ๊คเขาก็แชร์กันเยอะนะคะ
เขาแชร์โพสต์นี้แล้วเขาก็ระบุข้อความบอกว่า
ครูจะรู้ไหมว่าฝากบาดแผลอะไรไว้ในจิตใจเด็กบ้าง

ทวงกับพ่อแม่ไม่ใช่มาประจานเด็ก
และขณะนี้มีผู้จ่ายค่าเทอมให้เรียบร้อยแล้ว

เพราะบางคนเขาไปคอมเมนต์แล้วก็ถามเลยว่า

ใช่นึกว่าเดือดร้อนเรื่องของค่าเทอมจะช่วยจ่ายให้

ใช่ค่ะแต่ประเด็นมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะ
ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าทำไมต้องทำกับเด็กนักเรียนแบบนี้
จ่ายค่าเทอมไม่จ่ายค่าเทอมเดี๋ยวเล่าให้ฟังเพิ่มเติม
แต่เรื่องของการประจานเด็กเนี่ยถูกวิจารณ์หนักนะคะ

ทีนี้เนี่ยเราก็ไปคุยกับทางคุณครูทางผู้ปกครอง
แล้วก็ไปคุยแบบครบถ้วนทุกด้านเลยนะคะ
มีคนมาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยเหตุการณ์เนี้ย
คือเขามีการให้จ่ายค่าเทอมวันสุดท้ายเนี่ยสิบแปดพฤษภาคม
ซึ่งวันนั้นเป็นวันประชุมผู้ปกครอง
แล้วคุณครูจะจ่ายค่าชุดนักเรียนให้สามร้อยหกสิบบาท
แล้วคุณครูติดสก๊อตเทปแล้วเขียนแบบนี้

ครูบอกว่าให้ผู้ปกครองดึงสก๊อตเทปตรงหน้าอกเด็กออกนะ
เนี่ยคือติดเอาไว้เพื่อกันลืมว่าใครจ่ายไม่จ่ายอะไรยังไง
แต่พอผู้ปกครองมาครูก็บอกว่าให้แกะออกนะ

แต่สำหรับคนที่ไม่มีเงินจ่ายเต็มเจ็ดร้อยบาท
คุณครูก็จะให้เอาเงินสามร้อยหกสิบบาทไปแล้วจ่ายเพิ่มให้เต็มเจ็ดร้อยบาท
ครูบอกว่าก็แจ้งผู้ปกครองแล้วไงว่าติดไว้เพื่อครูเองจะได้จำได้

พอเจอผู้ปกครองเขาก็ให้เอาออกไม่ได้ตั้งใจจะประจาน

คือหลายท่านอาจจะแปลกใจว่าอ้าวก็ไหนว่าเรียนฟรีสิบสองปี
ทำไมเด็กต้องจ่ายค่าเทอมอย่างนี้ก็ไม่ได้เรียนฟรีสิ
ไอ้เจ็ดร้อยบาทมันไม่ใช่ค่าเทอมค่ะ
มันเป็นเงินส่วนเกินค่าบริการเสริมประกันชีวิตค่าสอนพิเศษครูต่างชาติ
ทางโรงเรียนบอกว่าถ้าผู้ปกครองไม่พร้อมก็ไม่จำเป็นต้องใช้บริการก็ได้
ดังนั้นเจ็ดร้อยบาทอันนี้ไม่ใช่ค่าเทอมด้วยซ้ำ
ไม่ใช่ค่าเทอมเพราะนี่ก็เป็นโรงเรียนรัฐใช่ไหม

คือเขาจะเรียกว่าค่าบำรุงการศึกษา

ที่ก็จะเป็นค่าแอร์ค่าห้องแล็บค่าคอมพิวเตอร์ห้าห้องปฏิบัติการอะไรอย่างนี้
เอาเป็นว่าโรงเรียนนี้เขาเก็บเพิ่มผู้ปกครองเนี่ยสำหรับเด็กคนละเจ็ดร้อยคือค่าประกันชีวิต

ค่าจ้างครูสอนพิเศษที่เป็นชาวต่างชาติ

คนไหนที่จ่ายแล้วก็เรียบร้อยกันไปใครยังไม่จ่ายวันนี้วันสุดท้ายแล้ว
ครูบอกว่าติดป้ายไว้หน่อยเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะลืม เลยติดป้ายไว้ให้หน่อย
ใช่ เราก็ต้องไปถามทางโรงเรียนเขาหน่อยนะว่าทำไมต้องแบบติดป้ายอะไรกันแบบนี้แล้วเด็กเขาอับอายอะ
เนี่ยค่ะ ทีมข่าวของเราไปคุยกับรองผู้อำนวยการโรงเรียน ซึ่งเป็นรักษาการแทนผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลหนึ่ง
นางอริสราพัฒนากูลค่ะ
รองผอโรงเรียนก็ชี้แจงแบบนี้นะคะว่าเรื่องนี้มันเกิดจากเมื่อวันพุธที่ ยี่สิบ มิถุนายนที่ผ่านมานี่เอง
โรงเรียนเรียกประชุมผู้ปกครองแล้วก็ชี้แจงว่าโรงเรียนต้องทำประกันอุบัติเหตุกลุ่มให้กับนักเรียนทุกคน

แล้วโรงเรียนก็จะจ้างครูพิเศษมาสอนด้วย ดังนั้น เด็กนักเรียนก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม แต่อันเนี้ยเป็นภาคสมัครใจนะ

จะจ่ายก็ได้ไม่จ่ายก็ได้ไม่ได้บังคับถ้าใครจ่ายก็เจ็ดร้อยบาทต่อปีก็จะเป็นค่าประกันกับค่าครูพิเศษ

เนี่ยแล้วเมื่อวานเนี้ย ครูประจำชั้นติดป้ายอย่างที่เห็นในโลกโซเชียลอย่างที่เราให้คุณผู้ชมได้ดูอะค่ะจริง
รองผอ.ก็บอกว่าคุณครูเขาทำจริงแต่รองผอ.บอกว่าเพิ่งรู้เช้าวันนี้เองมีคนส่งภาพมาให้แล้วคนก็วิจารณ์เยอะ รองผอ.บอกตกใจรับโทรศัพท์โอ้โห สายแทบไหม้ คนโทรมาถามเยอะผู้หลักผู้ใหญ่นายกเทศมนตรีโทรไปถามเรื่องนี้ค่ะ เออ

รองผอ.บอกว่าเรียกครูคนดังกล่าวมาพบแล้วนะคะ แล้วก็ถามครูคนนี้แล้วนะคะครูบอกว่าก็ติดป้ายที่หน้าอกลูกศิษย์แบบนี้จริงๆ อืม เออ
สาเหตุก็คืออยากจะรู้ว่าน้องนักเรียนคนไหนจ่ายแล้วไม่จ่ายแล้วคือจะได้เตือนได้รู้ว่าใครจ่ายไม่จ่าย

ผู้ปกครองมาเห็นว่าลูกตัวเองยังไม่ได้จ่ายก็แกะออกแล้วก็ไปจ่ายเงินซะ

เพราะว่าตัวคุณครูอันนี้รองผอบอกนะว่าเหมือนคุณครูเขาหวังดีกับทางโรงเรียนไง
อยากจะเก็บเงินให้ครบจะได้ส่งเงินไปบริษัทประกันเด็กนักเรียนทุกคนจะได้มีประกันชีวิตประกันอุบัติเหตุกลุ่มไง

แต่รองพอบอกว่าก็เตือนไปแล้วนะคะว่าที่ครูทำแบบนี้มันไม่เหมาะสม
ห้ามทำเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้อีกค่ะ
เป็นค่าบำรุงการศึกษาค่ะที่ทางโรงเรียนได้ เสนอประชุม ในการวาระประชุมผู้ปกครอง
เพื่อขอความเห็นชอบซึ่งทางผู้ปกครองก็ได้เห็นชอบให้เก็บเพราะว่าเรามีในส่วนของการประกันชีวิตนะคะ
แล้วก็เงินจ้างครูต่างชาติ ซึ่งผู้ปกครอง ก็เห็นชอบด้วย แล้วก็เราก็ทำตามขั้นตอน
คือเสนอขอความเห็นชอบจากกรรมการสถานศึกษาแล้วก็ขอประกาศจากท่านต้นสังกัดด้วยอะค่ะ
หลังจากที่เราได้สอบถามข้อเท็จจริงแล้วคุณครูก็มีเจตนาที่จะสื่อสารกับทางผู้ปกครองว่า
ผู้ปกครองเป็นในกลุ่มที่ยังค้างชำระในส่วนของเงินบำรุงการศึกษา ก็เลยใช้วิธีการสื่อสารกับผู้ปกครองค่ะ
เราก็มองว่าเจตนาของคุณครูเนี่ยเพียงแค่จะสื่อสารแต่วิธีการนะอาจจะยังไม่เหมาะสม เพราะว่าส่งผลกระทบต่อความรู้สึกของผู้ปกครองนะคะ
โรงเรียนได้ให้คุณครูทุกคนนะคะมา ประชุมแล้วก็รับทราบถึงความไม่เหมาะสมในการที่ ใช้วิธีการในการติดตามในส่วนของเงินประกันนะคะ
ทำให้เกิดผลกระทบทางจิตใจกับนักเรียนและผู้ปกครอง ก็ในส่วนของการดำเนินการก็กำชับให้ครูทุกคน ไม่ให้ใช้วิธีการที่ไม่เหมาะสม และก็ไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีกค่ะ
คือ ทางรองผอโรงเรียนเนี่ยก็บอกว่าจริงๆแล้วยังมีน้องๆนักเรียนที่ติดค้างเงินอีกสองร้อยกว่าคนนะคะ ครับ อื
ก็ตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงแล้วก็เดี๋ยวจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย ส่วนผู้ปกครองของน้องที่โพสต์คลิปนี้โพสต์ภาพนี้นะคะ
ทางโรงเรียนก็พยายามติดต่อกลับไปละแต่ว่าพอเป็นข่าวก็ติดต่อไม่ได้ทางผู้ปกครองก็ปิดการติดต่อสื่อสารไปเนี่ยค่ะ
ทีมข่าวของเราก็เลยถามว่าแล้วครูคนนี้ที่ติดป้ายที่หน้าอกเด็กคนนี้ ยังมาสอนไหมถูกสอบถูกอะไรไหมถูกพักงานไหม

ยังสอนอยู่นะคะ ก็เป็นคุณครูประจำชั้นของนักเรียนชั้นป สอง ก็ไปสอนหนังสือตามปกติ แต่ก็ไม่ให้สัมภาษณ์อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ทีนี้เนี่ย ถามว่าการกระทำของครูเนี่ยมันผิดกฎหมายไหม ครับ ครับ

คือมันมี เฟซบุ๊ก สายตรงกฎหมายอะค่ะเขาเห็นภาพนี้เขาก็ให้ข้อมูลเอาไว้นะคะว่าการกระทำแบบนี้ถือเป็นการกระทำทารุณกรรมต่อจิตใจเด็กทำให้เด็กถูกล้อเด็กอับอายถือว่าเป็นความผิดนะคะ
ตามพรบคุ้มครองเด็กปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก โทษมีโทษจำคุกด้วยนะคะ จำคุกไม่เกิน สาม เดือน ปรับไม่เกิน สามหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ อันนี้ถ้าจะว่ากันไปด้วยเรื่องของ กฎหมายนะ แต่ถ้าจะว่ากันด้วยสภาพจิตใจของเด็กนักเรียนอะที่เขาโดนล้อไปแล้วเขาถึงขั้นต้องโอ้โหเดินไปบอกแม่ว่าไม่มีใครคุยกับผมเลยอเออะ
คือมันมีวิธีการเยอะแยะเนาะทำเป็น จดหมายแจ้งเตือนให้ ให้เด็กถือจดหมายไปให้ผู้ปกครองก็ได้นะครับอืมใช่ ค่ะ